ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดรหกสามนะครับได้เคลื่อนตัวผ่านแยกราชเทวี
เลี้ยวขวาเข้ามายังถนนเพชรบุรีนะครับ
มุ่งหน้าไปทางแยกอุรุพงศ์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศ
ตอนนี้นะครับเหล่ามวลชนได้เคลื่อนตัวออกไป
ซึ่งตอนนี้ผมเรียกได้ว่าผมอยู่ตรงบริเวณหางแถวของของเหล่ามวลชนแล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า มวลชนได้พยายามเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเรื่อยนะครับ
ซึ่งจะมี กาดอาสาที่อยู่บริเวณด้านหน้าขบวนนะครับ
จะเป็นคนส่งสัญญาณให้มวลชนนะครับเดินหรือว่าหยุดนะครับ
ตามจุดต่างต่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางการอาสานะครับ
ก็จะมีคำสั่งให้มวลชนนะครับเคลื่อนที่ไปด้านหน้าตลอดนะครับ
เนี่ยครับ จะมีการอาสานะครับเป็นคนประกาศทรโขงอยู่
บริเวณกลางถนนนะครับเพื่อให้มวลชนได้รับทราบว่า
ณตอนนี้ จะให้หยุดหรือว่าเดินไปต่ออย่างไรนะครับ
อย่างที่ผมบอกครับนะตอนนี้นะครับจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่
เรียกได้ว่าจะเป็นท้ายขบวนแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่รับรายงานว่า
หัวขบวนของคณะรัศดรหกสามนะครับไปถึงจุดไหนแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ ตลอดระยะเวลาที่กลุ่มมวลชนได้มีการเคลื่อนตัวออกไปนะครับ
จะมีการพูดเรียกร้องสามข้อเรียกร้องที่ได้มีการพูดไว้ก่อนหน้านี้
นั่นก็คือเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะครับ
เรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชนและปฏิรูปสถาบันนะครับ
รวมถึงมวลชนนะครับได้มีการโห่ร้องตลอดเส้นทางว่าขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ปล่อยตัว แกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
และยังมีการพูดถึงการที่เจ้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงกับประชาชนด้วยนะครับ
ซึ่งณตอนนี้อย่างที่ผมอย่างที่เราจะได้เห็นกันคือ มวลชนนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างมากนะครับ
ในการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้เพราะว่าทุกคนที่อยู่แผงหน้าหรือว่ากาดอาสานะครับ
จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตัวไม่ว่าจะเป็นหมวกแมสรวมถึงแว่นตาในการกันการถูกฉีดน้ำจากเจ้าหน้าที่
เหมือนกับวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับ
ท้ายขบวนได้เคลื่อนตัวไปสมทบกับ คณะราษฎรที่เดินไปก่อนหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับนี่ครับด้านหลังนะตอนนี้พอเหล่ามวลชนเคลื่อนที่ออกไปแล้ว
การจราจร การจราจรก็ จะกลับมาเคลื่อนตัวได้ตามปกติแล้วนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับ มวลชนนะครับ
ได้เคลื่อนตัวไปด้านหน้าเรื่อยนะครับซึ่งณตอนนี้ที่ผมยืนอยู่
คือท้ายขบวนนะครับ และณตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า
ตรงหัวขบวนไปถึงจุดไหนแล้วและเขาจะเคลื่อนตัวไปถึงไหนกันครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรยุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนเพชรบุรีครับ
ของคณะราษดรที่จะขึ้นขบวนไปสู่ธรรมเนียบ

จุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้ขณะนี้

ที่จะมุ่งหน้ามาสู่แยกอุรุพงศ์

เดินทางมาถึงบริเวณถนนเพชรบุรีซอยสี่แล้ว

ด้วยความส่งเสียงโหร้องดีใจ
ของกลุ่มมวลชนที่รออยู่ตรงแยกของอุรุพงศ์

กลุ่มกาดนั้นมีการสวมใส่

แว่นตากันน้ำแล้วก็เสื้อกันฝน
เพื่อที่จะรอการที่จะเผชิญหน้ากับทางตำรวจ
ที่ตั้งแถวตั้งแนว
รออยู่บริเวณเลยข้ามแยกอุรุพงศ์ไป
เหนือจากกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณถนนเพชรบุรี
คุณผู้ชมครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดู
บริเวณแยกอุรุพงศ์มีกลุ่มมวลชนมารออยู่
บริเวณแยกอุมบรุพงศ์นี้เป็นจำนวนมากนะครับ
โดยตรงถนนคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
มีกลุ่มแนวร่วมนั้นมีการชูสาม
สู่อุรุพงศ์แล้วเป็นที่เรียบร้อย
หากนับจากแยกอุรุพงศ์ไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้น
จะเหลือระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะถึงธรรมเนียบ
นะคะว่าด้านบนสะพานลอยทั้ง
ณตอนนี้กลุ่มของกาดนั้นเคลื่อนทัพมาสู่บริเวณแยกอุรุพงศ์แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งจะมีการตั้งแนวตั้งแถวบริเวณจุดนี้เป็นการชั่วคราว
ก่อนที่จะให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้นเร่งเดินเท้าเข้ามาสมทบอยู่บริเวณจุดนี้
ตรงจุดแยกอุรุพงศ์คุณผู้ชมครับ
นอกเหนือจากกลุ่มแนวร่วมที่เดินจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ยังมีกลุ่มแนวร่วมที่มารออยู่บริเวณแยกอุรุพงศ์ที่จะมาสมทบกับกลุ่มแนวร่วม
เพื่อที่จะเคลื่อนทัพไปยังธรรมเนียบรัฐบาลด้วยกันนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีการแจกแว่นตากันน้ำให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
เพื่อป้องกันการฉีดน้ำใส่จากทางตำรวจด้วย
ณขณะนี้ก็ค่อนข้างมีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี
ซึ่งบริเวณตรงจุดนี้นะครับจะมีการแจกเสื้อกันฝนแจกแว่นตา
ส่วนบริเวณด้านหน้าคุณผู้ชมครับแถวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการแจกหมวกกันน็อก
ซึ่งจะเป็นการเสริมหากมีการคว่างปลาสิ่งของคว่างปลาขวดน้ำ
ซึ่ง ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้คุณผู้ชมครับว่าประสบการณ์ตรงนี้มาจากการเรียนรู้ที่ถูก
ตำรวจนั้นสลายการชุมนุมที่

มวลชนนั้น คาดว่าจะใช้เวลาห้านาทีการตั้งแถวของกลุ่มแนวร่วมทั้งหมด
และจะเคลื่อนพลไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลพร้อมกัน
หากมีความคืบหน้า รายงานกลับไปครับ
ทีวีรายงาน คุณผู้ชมครับจุดของคุณภูริพัฒน์เนี่ย
คุณภูริพัฒน์อยู่หัวขบวนบอกว่าอีกสักประมาณสองกิโลเมตร

ใช่ค่ะแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ก็เหมือนมีแนวแบรีเออร์มากั้นอยู่ด้วยบางส่วนนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
เห็นภาพจากมุมสูงลงมาติดตามจากคุณวิมลวันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่บนสะพานลอยคนข้ามช่วงกิ่งเพชร
ซึ่งเราจะเห็นว่าแนวร่วมของราศดรหกสาม
ที่เดินเท้ามาจากอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
ตอนนี้ค่ะมาถึงบริเวณแยกอุรุพงศ์แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้
จะเห็นได้ว่ากลุ่มราศดรหกสามค่ะ
ตอนนี้ ต้นแถวนั้นน่าจะเลยจากแยกอุรุพงศ์ไปแล้วนะคะ
แล้วก็ใช้เพียงแค่ช่องทางที่จะมุ่งหน้าไป

ส่วนฝั่งตรงกันข้ามค่ะก็ยังคงเปิดเส้นทางให้มีการสัญจรเข้ามาได้นะคะ
โดยทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการเดินเท้า
หลังจากที่แกนนำเนี่ยประกาศเคลื่อนขบวนมาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ประกาศตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้วนะคะ
ก็มาถึงที่เลยจากแยกอุรุพงศ์ไปแล้วค่ะ
โดยใช้เส้นทางในถนนพญาไทขาเข้าและขาออกมุ่งหน้ามาทางแยกพญาไทนะคะ
ซึ่งช่วงที่ผ่านจุดนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเลี่ยงรถไปเป็นระยะระยะเช่นเดียวกันนะคะ
แต่เมื่อมาถึงบริเวณแยกพญาไทย
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เบี่ยงมาใช้ถนนพญาไทยขาเข้าเพียงฝั่งเดียว
เพื่อเปิดเส้นทางด้านนอกเพื่อเปิดเส้นทางด้านขาออกคืนผิวการจราจรให้
แล้วก็มุ่งหน้ามาทางทางด้านของบริเวณแยกราชเทวีค่ะ
เมื่อถึงแยกราชเทวีแล้วก็เลี้ยวมาที่แยก
เลี้ยวเข้าถนนเพชรบุรีเพื่อที่จะไปทางอุรุพงศ์มุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เราจะเห็นการจัดขบวนของกลุ่มราษฎรหกสามที่มีการเคลื่อนขบวนในวันนี้
จะมีการเริ่มจากกาดอาสาของกลุ่มราษฎร หกสาม ที่จะเป็นแนวหน้านะคะในการเคลื่อนขบวน
จากนั้นตรงกลางก็จะเป็นราศดรหกสามเป็นมวลชนนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยกาดอาสาของกลุ่มราศดรหกสามอยู่ในช่วงสุดท้าย
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นช่วงของกลางขบวนเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าท้ายขบวนของกลุ่มราษฎรหกสามจะเป็นกลุ่มที่ใช้รถจักรยานยนต์หลายร้อยคันนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยรถยนต์อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
ตลอดเส้นทางจะเห็นว่าการเคลื่อนขบวนนั้นค่อนข้างที่จะมีรูปแบบค่อนข้างที่จะชัดเจน
มีการอาสาคอยบอกตลอดเส้นทางว่าให้ลงในพื้นผิวการจราจรช่วงใด
ช่วงใดที่จะต้องขึ้นไปบนทางเท้าเพื่อความปลอดภัยของมวลชน
จากบนถนนที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะบริเวณทางเท้าขนาดทั้งสองข้าง
ก็ยังคงเห็นมวลชนราศดรหกสามเดินมุ่งหน้าไปทางแยกอุรุพงศ์
่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็เพื่อที่จะกดดันขับไล่
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและคณะ
ให้ลาออกแล้วก็ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรหกสามทั้งสามข้อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมไปถึงเรื่องของการปฏิรูปสถาบันด้วยนะคะ
ข้างขนาดข้างทั้งสองข้างนั้นก็จะเป็นกาดอาสานะคะ
ที่คอยบอกมวลชนนะคะให้เดินไปข้างหน้าให้หยุดหรือแม้กระทั่งให้เข้าไปในแนวค่ะ
จนถึงขณะนี้จากการเคลื่อนขบวนออกมาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกว่า สองชั่วโมง
กำลังจะเลยแยกอุรุพงศ์ไปแล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งจนถึงขณะนี้การชุมนุมนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกิ่งเพชรค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันนะคะถ้าภาพจากมุมสูงก็คือจากบนสะพานลอย
คุณวิมวลวันยืนอยู่ก็จะเห็นมวลชนเดินหน้าเรียงแถวกันไป
มุ่งหน้าศูทำเนียบรัฐบาลการจาราจรก็สามารถวิ่งได้แค่
เล็กน้อยอาจจะแค่หนึ่งช่องทางการจราจรแค่นั้นไปดู
อีกจุดหนึ่งนะฮะคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่จุดด้านหน้าสุดเลยครับ
คุณสิริวัลเนี่ยอยู่ที่ธรรมเนียบด้วยแล้วตอนนี้ก็มาดูว่า

เดี๋ยวไปดูนะครับคุณสิริวัลครับเชิญครับ
นั้นได้ขยับมาอยู่ตรงบริเวณแยกพาณิชยาการนะคะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการนำกำลังตำรวจตะเวนชายแดน

ล่าสุดตอนนี้ค่ะตำรวจได้มีการวางแนวรั้วรวดน้ำ
บริเวณตรงจุดสะพานชมัยมรุเชษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่ามีการรายงานมาว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ได้ขยับเดินเข้ามาเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาทางธรรมเนียบรัฐบาล
ใกล้ถึงธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตำรวจเร่งที่จะ นำโซ่นะคะมาคล้อง แผงเหล็กไว้ค่ะ
รั้วลวดหนามค่ะ แล้วก็บริเวณตรงจุดลวดหนามตรงนี้นะคะมีการวางลวดหนามอย่างแน่นหนาส่วนแนวหลังของ กำแพง รั้วเหล็กนะคะ
ถ้าดูจากตรงนี้นะคะจะเริ่มมีรถตู้ของตำรวจ
มาจอดเรียงรายไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะบล็อกปิดถนนไว้ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
หากว่ามีการเคลื่อนผ่านมาทางแนวนี้นะคะ จะไม่ให้ผ่านรถบัสรถรถตู้ค่ะ
ได้ไปได้ตอนนี้นะคะมีการเริ่มสั่งการให้รถตู้นะคะ
ขยับเข้ามาใกล้กับแนวรั้วลวดหนามเพื่อที่จะปิดทางค่ะ
ส่วนด้านหลังของดิฉันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดที่จะมุ่งหน้า
แยกนางเลิ้งที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า มีรถบัสของตำรวจตะเวนชายแดนค่ะ
มุ่งหน้าออกจากถนนพิศนุโลกด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะตรงไปยังแยกนางเลิ้งค่ะ
พร้อมกับกำลังของตำรวจตะเวนชายแดนหลาย หลายคนเลยนะคะ
มุ่งหน้าเพื่อที่จะไปเสริมกำลังตรงแยกนางเลิ้งรวมถึงมีรถ
ของทหารนะคะถ้านับดูแล้วก็ สิบกว่าคันค่ะ
มุ่งหน้าพร้อมกับกำลังพลนะคะมุ่งหน้าไปยังแยกนางเลิ้ง
เพื่อที่จะเป็นอีกจุดสกัดหนึ่งค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ผ่านจุดสกัดตรงแยกนางเลิ้งมาได้ขณะที่การจราจรตรงแยกนางเลิ้งนะคะ
ถนนที่มุ่งหน้ามาทางถนนพิสุนุโลกแยกยมราชค่ะ
ทางด่วนยมราชก็ได้ปิดเส้นทางการจราจรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
รวมไปถึงตอนนี้นะคะเริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
บางส่วนนะคะได้มายืนรอเพื่อที่จะรับกับกลุ่มผู้ชุมนุมขบวนใหญ่ค่ะ
ที่กำลังมุ่งหน้ามาจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่ขณะนี้นะคะ
ก็มีรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าได้อยู่บนตรงบริเวณแยกอุรุพงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจจึงเร่งที่จะทำแนวกั้นป้องกันไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ผลักดันแนวรั้วรวดหนามแล้วก็มีการ ผลักดันแถวของรถตู้
ที่นำมาสกัดไว้ค่ะที่เห็นข้างหน้านะคะ
ถ้าเกิดว่า เรามีการซูมภาพเข้าไปนะคะ
เราจะเห็นไกลว่าตรงนั้นคือจะเป็นกลุ่ม ผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ
ที่มารออยู่ตรงจุดด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชมงคลอ่า
ลัยอลงกรนะคะมามารออยู่ตรงนั้นบางส่วนแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตะโกนส่งเสียงเป็นระยะนะคะ รวมถึงตรงจุดนั้นก็มีกำลังของทหารที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองอะค่ะ
แล้วก็กำลังของตำรวจตะเวนชายแดนอยู่ประจำจุดตรงนั้นเช่นกันค่ะ
บรรยากาศตรงบริเวณตั้งแต่แยกพาณิชยาการนะคะไปถึงบริเวณแนวหลังของทำเนียบรัฐบาล
และยาวไปถึงตรงจุดที่จะมุ่งหน้าสนามม้าแยกสนามม้านางเลิ้งนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจวางกำลังอย่างแน่นหนาค่ะแล้วก็มีการจัดกำลังมีการนำรถบัส
รถตู้เพื่อที่จะป้อมทำป้องกันเป็นแนวไว้นะคะสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเครียดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการประกาศเป็นระยะเลยนะคะว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องขอให้ออกนอกพื้นที่ค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ศิริรักษ์ข่าวไทยรัฐทีวีสดจากแยกพาณิชยการค่ะ ขอบคุณครับ
คุณสิริวัลครับก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งจุดสกัดกั้น
ผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมเนียบเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเป็นล็อกล็อกเอาไว้เลยนะฮะ